สวัสดีครับเจ็ดนาฬิกายี่สิบเก้านาทีนะครับถึงเวลาตรวจสอบสภาพอากาศพร้อมๆกันในรู้ก่อนร้อนหนาวกับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์คุณผู้ชมครับเช้าวันนี้ก่อนที่เราจะไปตรวจสอบเรื่องของอุณหภูมิความร้อนนะครับสิ่งหนึ่งที่เมื่อวานครับสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างเลยทีเดียวก็คือเรื่องของพายุฤดูร้อน
สังเกตว่ามีการก่อตัวของกลุ่มเมฆเป็นทางยาวเลยนะครับ

สังเกตว่ากลุ่มเมฆเหล่านี้เองมีสีเหลืองเกิดขึ้น
เหลืองก็คือบริเวณที่เป็นกลุ่มเมฆฝนนะครับ
แล้วก็สีส้มก็คือกลุ่มเมฆฝนฟ้าขนอง
ก็คือกลุ่มเมฆที่มีการก่อยอดสูงมากนะครับ

แสดงลักษณะสีส้มที่ปรากฏอยู่ณขณะนี้
เมื่อวานมีการแผลลงมาปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนของภาคเหนือของเรา

รวมไปถึงหลายจังหวัดที่อยู่บริเวณพรมแดน
รอยต่อระหว่างประเทศไทยกับประเทศพม่านะครับ
เกิดเรื่องของพายุหมุนพายุฝนฟ้าขนองเกิดขึ้น

เหตุการณ์นี้ยังคงไว้ใจไม่ได้นะครับ

ที่จะเกิดขึ้นบริเวณเหนือเมืองไทยของเราจะสังเกตว่า
ที่เป็นแบบนี้เป็นอิทธิพลจากคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก
ซึ่งคลื่นกระแสลมนี้เองถ้าหากคุณผู้ชมยังจำกันได้
ตั้งแต่ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับมาจนถึงต้นสัปดาห์นี้
คลื่นกระแสลมดังกล่าวนั้นมีการเลื่อนลงมาพาดผ่านในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบน
ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนรวมไปถึงอีสานตอนล่างแล้วก็ภาคตะวันออก
ทำให้เกิดพายุฝนฟ้าขนองพายุลูกเห็บรวมไปถึงเรื่องของฟ้าร้องฟ้าผ่า

หลังจากนี้ครับมีการคาดการณ์นะครับว่าคลื่นกระแสลมดังกล่าวนั้นยังคงมีโอกาสที่จะเลื่อนลงมา
ปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนของภาคเหนือเป็นระยะระยะถ้าหากดูจากสีฟ้านะครับที่มีการแผ่มา
เราคำนวณไปนะครับในช่วงวันศุกร์วันเสาร์นี้มีโอกาสลงมาแตะบริเวณพื้นที่ตอนบนของพื้นที่จังหวัดเชียงรายครับ
ส่วนนี่คือการคาดการณ์สถานการณ์ฝน
วันนี้ฝนอาจจะไม่เยอะเท่าที่ควรนะครับอาจจะเน้นเรื่องของกระแสลมที่อาจจะแรงในบางจุดบางพื้นที่

มาดูกันต่อนะครับเรื่องของการคาดการณ์ ปัจจัยต่างนะครับ

ภาพรวมในระยะนี้ทั่วไทยครับยังมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดนะครับ
ปัจจัยยังคงเป็นตัวเดิมนะครับดังนั้นใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งในระยะนี้เนี่ยนะครับ
คงจะต้องใส่ใจเป็นพิเศษนะครับหลีกเลี่ยงการทำกิจกรรมกลางแจ้งเป็นระยะเวลานาน
เพราะว่าปัจจัยตัวสำคัญยังคงเป็นตัวเดิมนะครับก็คือหย่อมความกดอากาศต่ำ
มาจากความร้อนหรือว่าหย่อมความร้อนนะครับยังคงปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนอย่างต่อเนื่อง
กลุ่มติดต่อกันแบบนี้จึงทำให้ความร้อนนั้นสะสมบริเวณดังกล่าวอยู่ติดต่อกันเป็นระยะเวลานานนะครับ
โดยเฉพาะจังหวัดที่มีลักษณะเป็นแอ่งกระทะนะครับโดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
อากาศจะร้อนเป็นพิเศษในขณะที่บริเวณทางตอนล่างครับ
ก็ได้รับอิทธิพลจากกระแสลมตะวันออกเฉียงใต้นะครับ
อบเอาความชื้นที่มีอุณหภูมิสูงจากท้องทะเลเข้ามาปกกลุ่มเช่นเดียวกัน
อกจากจะทำให้เกิดฝนตกได้บ้างในบางพื้นที่แล้ว
อากาศจะร้อนเหนียวเนื้อเหนียวตัวตลอดเวลานะครับ
มาดูการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิวันนี้ตลอดทั้งวันกันนะครับตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมา
อย่างที่บอกแล้วครับว่าไอน้ำที่แห่มาจากทะเลทำให้หลายจุดหลายพื้นที่อากาศร้อนอบอ้าว
โดยเฉพาะบริเวณตอนกลางของประเทศนะครับสูงสุดในช่วงเช้าที่ผ่านมาในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนล่าง
ประมาณ สามสิบ องศาเซลเซียสวันนี้คาดการณ์นะครับช่วงบ่ายสองโมงเนี่ยนะครับอุณหภูมิอาจจะทะลุ สี่สิบสาม องศาเซลเซียส
โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนนะครับหลายจุดในบริเวณพื้นที่ภาคกลาง สี่สิบสอง องศาเซลเซียส
ตั้งแต่บริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลาง
คำนวณต่อไปนะครับจนถึงวันพรุ่งนี้ครับ

ช่วงบ่ายวันพรุ่งนี้มีการคาดการณ์นะครับ
อุณหภูมิจะยังคงร้อนทรงแบบนี้
ประมาณ สี่สิบสาม องศาเซลเซียตนะครับ
สิ่งหนึ่งที่หลายคนจับตามองกันในวันนี้ก็คือ
เรื่องของอุณหภูมิความร้อนในบริเวณจังหวัดสงขลานะครับ
เพราะว่าวันนี้เองมีการคาดการณ์ว่า
ดวงอาทิตย์นั้นจะมาตั้งฉากเหนือเมืองสงขลานะครับ
เวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบนาทีนะครับ
ก็คือทำแนว ตั้งฉากก็คือดิ่ง เก้าสิบ องศากับพื้นดินบริเวณดังกล่าวนะครับ
ดังนั้นหลายคนเกรงว่า
ในช่วงเวลาดังกล่าวสภาพอากาศจะร้อนที่สุดหรือไม่

มีกลุ่มเมฆปกกลุ่มเป็นระยะ
ก่อนหน้านี้นะครับมีฝนตกในบริเวณดังกล่าว
จึงทำให้สภาพอากาศจึงไม่ร้อนเท่าที่ควร
จากการตรวจสอบจากเจ็ดวันเนี่ยนะครับ
พบว่าสภาพอากาศในบริเวณจังหวัดสงขลานะครับ
วันนี้อุณหภูมิอาจจะไต่ไปอยู่แค่ประมาณ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียสเท่านั้น
เพราะว่าวันพรุ่งนี้มีโอกาสเกิดฝนในหลายจุดหลายพื้นที่ในบริเวณจังหวัดสงขลานะครับ
หลังจากนั้นในช่วงต้นสัปดาห์หน้าอุณหภูมิก็จะไต่ระดับขึ้นอีกนิดหนึ่ง
ประมาณ สามสิบสาม องศาเซลเซียต
นี่คือภาพรวมอุณหภูมิในบริเวณจังหวัดสงขลา
ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับ
วันนี้ยังคงร้อนละอุ่นในช่วงกลางวันนะครับ
สังเกตว่าตลอดเจ็ดวันหลังจากนี้
กลุ่มก้อนเมฆบนท้องฟ้าค่อนข้างน้อยเลยทีเดียว

สูงสุดวันนี้ สี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสต่ำสุด ยี่สิบหก องศาเซลเซียสครับ
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศที่จะเกิดขึ้นในระยะนี้
นั่นก็หมายความว่าสิ่งที่ต้องเน้นย้ำก็คือเรื่องของ
อันตรายที่เกิดจากพายุฤดูร้อนในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ

โดยเฉพาะใครที่ทำกิจกรรมกลางแจ้งติดต่อกันเป็นระยะเวลานาน

นอกจากนี้คุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามสภาพอากาศเพิ่มเติมได้

ตอนนี้ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
สวัสดีครับ